ทีนี้ไปที่ท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขารวมตัวกว่าหลักร้อยคนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมถามว่ารวมตัวกันทำอะไร
ขับไล่เจ้าอาวาสวัดดังวัดหนึ่งที่กาญจนบุรี

ไปตัดไปตัดต้นศักดิ์อายุกว่าเจ็ดสิบปี

เพราะจากการไปสืบเสาะมานะคะ
เจ้าว่าตัดไปขายขายแล้วเอาเงินไปไหนอะ
เจ้าอาวาสบอกว่าเพราะต้องการนำเงินเนี่ย
มาบูรณปฏิสังขรวัด

เออแล้วไม้สักนี่แพงใช่ไหมก๊อฟ

หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอธามกา

มีรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี

เจ้าอาวาสวัดพระแท่นดงรัง

ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา

กระต่ายเต้นหมู่ที่สองตำบลท่าไม้
อำเภอธามกากว่าร้อยห้าสิบคนค่ะ

กรณีพระครูใบดีกาสมัย
สมจิตโตเป็นเจ้าอาวาสวัดกระต่ายเต้น

อายุกว่าเจ็ดสิบปีจำนวนกว่ายี่สิบสี่ต้น
ในบริเวณวัดไปขายให้กับโรงเลื่อย
ชาวบ้านต้องรวบรวมเงินไปซื้อคืน

ไปขายเอาเงินมา
บูรณปฏิสังขรปรับปรุงวัด

ไม่เชื่อยังยืนยันให้เจ้าอาวาสเนี่ยออกไปจากวัดด้วยนี่แหละค่ะคือคำถามนะคะจนสุดท้ายพระครูใบดีกาเนี่ย
ก็กล่าวกับที่ประชุมบอกว่างั้นข้าพเจ้าขอลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
แล้วก็จะย้ายวัดด้วยพี่เบิร์ต ทำให้ชาวบ้านที่มาประชุมกันเนี่ยพอใจนะคะ อืม
ก็สุดท้ายแล้วพระครูใบดีกาสมัยเจ้าอาวาสวัดกระต่ายเต้นเนี่ย
ท่านยอมลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสนะ
มติในที่ประชุมค่ะคุณผู้ชมสอบถามความเห็นจากชาวบ้าน
ว่าใครไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่อยู่ต่อยกมือขึ้น
ปรากฏว่าคุณคะเหมือนนัดกันมานะคะพร้อมเพลียงกันเลยยกมือ
ไม่ต้องการให้ พระครูท่านนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดกระต่ายเต้นต่อไปค่ะ
ใครยังศรัทธาเลื่อมใสอาจารย์ไหมอยู่อยากจะให้อยู่ต่อยกมือขึ้น นะ นับเสียงนี้นับมีไหม ใครไม่อยากให้อยู่ยกมือขึ้น ก็ผมก็

คือในรายงานข่าวเนี่ยไม่ได้บอกนะพี่เบิร์ตว่า
มีใบเสร็จหรือเปล่าที่ไปขายให้กับทางโรงเลื่อย
แต่ประเด็นคือชาวบ้านไม่พอใจไงว่าทำไมจู่เนี่ย
ต้นศักดิ์ที่เขาเปลี่ยนเจ้าอาวาสมาแล้วหลายรูปเนี่ย
คือเจ้าอาวาสแต่ละรูปเนี่ยเขาทำนุบำรุงรักษาต้นไม้ให้เป็นที่ร่มรื่น
เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านแต่องค์ปัจจุบันรูปปัจจุบันเนี่ยมาตัดต้นไม้
นี่ค่ะประเด็นที่ชาวบ้านไม่พอใจนะคะ
นายจรรย์ผ่องใสประธานคณะกรรมการวัดกระต่ายเต้นบอกว่า
ทางวัดเริ่มปลูกต้นศักดิ์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่
เพื่อให้วัดเนี่ยร่มรื่นต้นศักดิ์ต้นใหญ่ไงนะคะ
เจ้าอาวาสของวัดหลายรูปก็ไม่เคยคิดจะตัดต้นศักดิ์
ไม่เคยคิดจะตัดต้นไม้แต่ละต้น
มีแต่ช่วยกันดูแลให้แข็งแรงสวยงามเคียงคู่วัดมาตลอด
แต่เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันได้นำโฉนดที่ดินของวัด
เนื้อที่เจ็ดสิบสี่ไร่สามงานยี่สิบตารางวาไปขึ้นทะเบียนเป็นสวนป่า
เพื่อการพาณิชย์นี่ไงทั้งที่จริงแล้วที่ดินทั้งหมดเนี่ย
เป็นที่ดินที่สร้างวัดสาราการประเรียนอุโบสถ
โรงเรียนของวัดกระต่ายเต้นแล้วก็ปลูกไม้สัก
กว่าสี่ร้อยต้นเพื่อสร้างความร่มรื่น

ชาวบ้านพบว่าทางเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ย
พร้อมกับพักพวกแอบไปตัดตัดต้นศักดิ์

ส่งขายให้กับโรงเลื่อยที่จังหวัดนครปฐม
แล้วก็ไม่ได้มีการหารือกับคณะกรรมการของวัด
และชาวบ้านแต่อย่างใดนะคะ

ชาวบ้านก็ต้องออกมาโวยแบบนี้นะ

แจ้งเพียงว่าทำเรื่องขออนุญาต

แล้วก็มีการทำสัญญาส่งขายให้กับโรงเลื่อย
สัญญานะคะพี่เบิร์ต

แต่มีการตัดไปแล้วยี่สิบสี่ต้น

ให้มีการตัดต้นไม้ก็คือต้นศักดิ์เพิ่มในวัด
ก่อนที่จะมีการเข้าไปเจรจากับทางโรงเลื่อย
เพื่อขอซื้อไม้สักที่ถูกตัดไปแล้วกลับคืนมาในราคาหกแสนบาทนะคะ
เงินสามแสนบาทได้มาจากวัดที่ขายขายไม้ไปก่อนหน้านี้

ชาวบ้านบอกว่าจะรวบรวมกันเองเพื่อนำไปซื้อต้นไม้สักคืนมา
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็พอใจนะคะ
ที่เจ้าอาวาสรูปนี้ออกไปจากวัดในที่สุดนะคะ
แต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะฮะ
ชาวบ้านขนาดจะยอมรวมเงินอีกสามแสนเพื่อให้ได้หกแสน
ไปซื้อคืนเนี่ยเขารักเขาหวงแหนแค่ไหน
ต้นเอาไปขายโรงเลื่อยในราคาสามแสนนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่ายอมซื้อคูณหกแสนเลยอะเอาสินะคะ